มีกุญแจรถกุญแจมอเตอร์ไซค์ทองคำเครื่องซักผ้าที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้นะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ นะฮะแต่แกก็มีอะไรที่แบบเป็นแรงบันดาลใจว่างานนี้เนี่ยพอจะคุ้มเหมือนกัน โอ้
แต่มีบางคนใครจะคาดคิดจำชื่อนี้ได้เลยฮะเจ๊จงหมูทอดเจ๊จงคือคนเดียวกัน
และร่วมเล่นงานร่วมเล่นกับกล่องสุ่มพิมพ์ริพายด้วย
ได้รถส่งหมูทอดอีกหนึ่งคัน ได้อีกหนึ่งคันแล้ว
รอบนี้เข้าใจว่าเขาไม่ใช่รถเก๋งแต่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์มันก็คุ้มแล้วอะ
กล่องสุ่มอันนี้เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นบาทกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นบาทแล้วใครจะคาดคิด
เจ๊จงแกก็มีตังค์อยู่แล้วอะแกเป็นหมูทอดในตำนานแต่แกก็ร่วมเล่นกล่องสุ่มกับพิมรี่พายด้วยนะฮะ
ที่สำคัญคือกล่องแรกอะมันมีกล่องใหญ่ที่เปิดมาเปิดมาเจอกระติกซิกเนเจอร์
คืออะไรเหรอ ไปถามบกกบกระติก signature คือสีฟ้าๆขาวๆเขายืนยันว่ากระติกเนี้ยเก็บความเย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกคนต้องได้กระติกซิกเนเจอร์มีน้ำหอมมีเครื่องสำอางแต่มาเจอกล่องเล็กๆอยู่ข้างล่างสุดเลย
ถือว่าเจ๊จงเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแล้วเขาเป็นกติกาเลยนะเวลาจะเปิดกล่องเนี่ย
ขอให้มีการถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นการยืนยันสมมุติถ้าของมันมีปัญหาจะได้เอาไปเคลมได้นะครับ
นอกจากนี้นอกจากเจ๊จงคนโชคดีก็มีมากมายหลากหลายหลายคนฮะ
เปิดมาเจอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เจอทองคำเจอทั้งสร้อยทองข้อมือนะครับ
แล้วก็ทองแท่งทองแท่งก็มีด้วยเหรอมีด้วยนะฮะโทรศัพท์มือถือหรือเงินสดๆหนึ่งหมื่นอยู่ในกล่องนี้ก็มีเหมือนกัน หรือบางท่านจะได้น้ำหอมเป็นแบรนด์ดังๆหรือบางคนได้อืม
ผิวอะพวกสกินแคร์ทั้งหลายเป็นแบรนด์แบรนด์ดังๆเช่นเดียวกันนะฮะนี่ถือว่าคนโชคดี
กล่องซูมบอกถ้าใครแบบโชคดีอย่างเนี้ยจะบอกว่าหนึ่งหมื่นมันใช้คำว่าโคตรอะ
คุ้มค่ามาก นะฮะและที่สำคัญที่เห็นอยู่หน้าจอทีวีอยู่นี้อืม

เขาเซ็งเว้ยเขา เซ็งกับ การที่เราได้ ทำไม อะ
โหยฉันสวยอยู่แล้วอะไอ้พวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมามากมาย
เมื่อกี้เมื่อกี้ต้นแขนบอกพี่กบเหรอ?

แขนของเขาเองแต่เขามากรี๊ดอันนี้

ใช่เหรอ หลุยวิตตองเห็นไหมหลุยวิกตอง

เป็นรุ่นซิปปี้ของหลุยวิตอง
กบลงทุนกล่องสุ่มนี้หนึ่งหมื่นบาท

หมื่นห้า ป้า กบบอกฉันสบายใจแล้ว โอ้ เหรอโอ้
งทุนไป นะอันนี้บอกกพี่กบ อืมคนที่โชคดีก็โชคดีเขาก็จะบอกว่าถูกใจกับสิ่งนี้